จริงในทางศาสนาเนี่ยไม่ได้ห้ามหรอก
แต่ว่าถ้าเราเข้าใจสาระจริงๆของการบวชเนี่ย
แต่มาว่าในฐานะเราเป็นคนพุทธเนี่ยเรา
เราต้องทำอะไรให้มันพอเหมาะ

คำว่านาคจริงๆก็คือคนเปลือยคนเปล่า

นี่คือความหมายของคำว่าคำว่านาค
มันไม่เหมือนกับงานบวชอะ
มันมองเป็นเหมือนกับการงานงานโชว์งานแสดงอะไรไปอย่างนี้
มันก็มันก็เลยทำให้ ให้มันไม่ ไม่เหมาะสมกับ
การทำพิธีอะไรในในเชิงของศาสนา
คือเราต้องเข้าใจว่าการบวชเนี่ย
มันเป็นพิธีกรรมทางศาสนา

มันก็เป็นกระบวนการอย่างหนึ่งของคน
ซึ่งเตรียมพร้อมในการที่จะบวชเป็นพระภิกษุ

การบวชหน้าที่จริงมันไม่มีอะไรเลย
ไม่จำเป็นต้องใส่ชุดใส่สบายอะไรแบบแบบอย่างนั้นน่ะ
จริงในทางศาสนาเนี่ยไม่ได้ห้ามหรอก
แต่ว่าถ้าเราเข้าใจสาระจริงๆของการบวชเนี่ย
แต่มาว่าในฐานะเราเป็นคนพุทธเนี่ยเรา

เช่นวิธีการที่จะบวชเนี่ยควรทำให้มันพอเหมาะ
คือให้เห็นว่าเนี่ยเราเนี่ยพร้อมแล้ว
เราพร้อมที่จะสละ เกี่ยวกับ เรื่องเกียรติยศ

แต่ที่มันเป็นเรื่องทางโลกเนี่ย

สมัยก่อนเนี่ยเขาเขาให้คนที่เป็นนาคเนี่ย

คำว่านาคจริงๆก็คือคนเปลือยคนเปล่า

นี่คือความหมายของคำว่าคำว่านาค เขาก็

เพราะว่าตัวของของพระที่ท่านบวชไปแล้วเนี่ยนะที่เป็น
ที่ท่านทำพิธีเป็นนาคอะไรเนี่ยยังไม่ได้ยังไม่
ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นพระในตอนนั้น

พิธีที่ตัวเองทำอยู่เนี่ย
มันเป็นพิธีกรรมทางศาสนามันเกี่ยวข้องทางศาสนา
ฉะนั้นเวลาจะทำอะไรเนี่ย
ควรทำให้มันพองามพอเหมาะ
เพื่อเป็นการ สร้างค่านิยมที่มันถูกต้องด้วย
ที่จะมาห่วงคือเดี๋ยวคนจะเข้าใจว่า

ทำพิธีบวชนาคต้องอลังการอย่างนี้
ต้องนั่งเสลี่ยงแบกหามกันอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าตั้งใจจะบวชจริงๆเข้ามาบวชเนี่ย
ต้องมีพฤติกรรมที่พร้อมจะเป็นพระ

ก็ต้องรู้ว่าอะไรที่มันมันเป็นอากัปกิริยาที่จะเหมาะ
ต่อความเป็นชายที่จะเข้ามาบวชเป็นพระ
คืออาตมามองว่าถ้ามันเป็นมันเป็นงานโชว์

หรือไม่ได้มีมิติอะไรที่มันคาบเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาเนี่ย

ไอ้งานที่เขาจัดเนี่ยมันเป็นงานบวช
แล้วมันเป็นเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนา
ทีนี้คนอื่นที่เขาเขาเป็นคนพุทธเหมือนกันเนี่ย
แต่มาว่าเขามีสิทธิ์ที่จะวิภาควิจารณ์เรื่องนี้ได้

เอ๊ะศาสนาของฉันไม่ได้สอนแบบนี้นะ

ต้องอลังการต้องต้องเวอร์วังอะไรแบบนี้
แต่มาว่าเขามีสิทธิ์ที่จะที่จะที่จะที่จะท้วงติงได้
มันไม่ใช่ว่าคุณจะเตรียมพร้อมแค่ใจอย่างเดียวนะ
แม้แต่แต่บุคลิกอะไรก็ตามแต่เนี่ย ค

บวชเข้าไปคุณจะทำอะไรยังไงก็ได้เนี่ยไม่ได้ ไม่ได้
คือในข้อในข้อพระวินัยเนี่ยโดยที่สุดแล้วเนี่ยแม้อนุญาตให้บวชได้
แต่หมายถึงว่าคุณต้องมีมีเพศของความเป็นชายอยู่นะ ยังไม่
ยังไม่ได้แปลงเพศยังไม่ได้อะไรนะคือมีมีเพศของผู้ชายอยู่
แต่ว่าเมื่อบวชเข้าไปแล้วเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรม
คำว่าเปลี่ยนพฤติกรรมคือต้องเป็นชายสมบูรณ์ทั้งทั้งกายและใจ
ไม่ใช่ว่าพอบวชเข้าไปแล้วก็ยังมีพฤติกรรมตุ้งติ้ง อะไรอย่างนี้
ว่าอ้างสิทธิ์แล้วทำอะไรก็ได้ในทางพระวินัยไม่ได้ก็ต้องอยู่ในกรอบของพระนั่นแหละ จะออกตัวก่อนผมเป็นเจ้าของห้องเสื้อที่กรุงเทพนะครับ
แล้วก็ผมก็ชอบความสวยความงามอยู่แล้ว และผมก็มีเพื่อนฝูงที่จัด organize เงี้ยทุกคน
แล้วพอน้องเราบวชแล้วเราก็ไปขอช่วยเขา
ทุกคนพร้อมใจกันมากว่าก็จะทำงานนี้ให้เต็มที่
กูชอบกูมีอะไรกูจะเอามาใส่อะไรอย่างนี้ครับ
ทั้งที่เพื่อนแล้วมันไกลมากนะครับตรงนี้
มันมันไกลจากไม่ได้ไกลธรรมดาคือไกลจากสนามบินด้วย
เพราะสนามบินต้องลงหาดใหญ่ กว่าจะเพื่อนมาเป็นร้อยคนอย่างเงี้ย
ยากมากที่มันจะรวมตัวกันได้ และเพื่อนก็มากันเป็นร้อยเลย
แล้วเราก็ออร์แกไนท์ทุกคนที่ทำงานด้วยกันเขาก็เต็มที่เลยครับ
เขามีอะไรเอามาใส่มีมาใส่ทั้งนั้นแล้วเราก็เลยบอกเป็นตัวเลขไม่ได้
เกรงใจเขา อย่าง organize อย่างฉากอย่างอะไรเนี่ยคือเป็นเพื่อนที่ช่วยกันหมด
ใช่คือฉากข้างหลังเนี่ยครับคือเพื่อนที่เพาะช่างครับ
ผมจบเพาะช่างมาใช่คือเพื่อนแผนกปั้นไทยอะไรอย่างนี้ครับ
ลายก็จะเป็นลายไทยปกติครับ Organize จัดทั้งหมดนี้ก็เพื่อนช่วยหมดเลย
เพื่อนช่วยหมดเลยครับผ้าก็รู้จักกันดอกไม้ก็รู้จักกัน
ศิลปินดาราเนี่ยเรารู้จักเพราะเขาเราเปิดห้องเสื้อเราทำให้เขา
เราแต่งหน้าให้เขาเราเอาชุดให้เขาแล้วก็เลยแบบสนิทกันอะ
ไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเอออยู่บ้านไหมอย่างเงี้ย
แบบเหมือนเรียกเธอเธอมากินข้าวกับฉันไหมอะไรอย่างนี้เลยนะ
ก็เลยว่าเออ ไปช่วยหน่อยจ้าไปช่วยหน่อยเออเออเออช่วยก็ได้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอไปถึงโอ้ยไกลมาก แต่ก็ทุกคน
ยินดีที่จะมาช่วยครับใช่ทุกคนรู้จักกันหมด
จะบอกเลยว่าผมเป็นผู้กำกับ ผู้กำกับเองผมยกฉากเอง
ผมเตรียมนักแสดงเองนะนักแสดงทุกคนนะ
พูดได้เลยนักแสดงอะฟรี นักแสดงทั้งเรื่องฟรีหมดครับ
เพราะว่าคือลูกสาวที่ประกวดนางงามแต่ละเวทีเพราะผมส่งนางงามด้วย
ลูกสาวทั้งหมดมาช่วยหน่อยมาช่วยแม่หน่อยมาช่วยแม่หน่อย
ทุกคนพร้อมที่จะที่จะมา ใช่ครับเพราะมามามาบางบางคนยังไม่ได้เข้าฉากเลย
แวบหนึ่งก็จะเข้าก็ขอมา ใช่ทุกอย่างคือ ผมเซ็ตฉากขึ้นมาเอง
ด้วยความชอบด้วยความเป็นเด็กศิลปะคนรู้จักจริง
เสื้อผ้าเนี่ยของเจ้ามันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอีกรูปแบบลวดลายอะไรอย่างนี้
แต่ด้วยความปรานีตของช่างของเราเหมือนกันทำให้ลายไทยมันคล้ายกัน
แต่มันไม่เหมือนกันครับถ้าเหมือนกันมันไม่ทำไม่ได้แน่นอน
แต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำใจอยู่แล้วว่ามันต้องมีทั้งดีและไม่ดี
เพราะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบเราก็เลยเออปล่อยไปเถอะ
เราทำให้มันถูกต้องทำในแบบที่เราอยากทำ
เพราะคนเกิดมาบวชครั้งเดียว แล้วก็การที่เกิดเป็นลูกผู้ชาย
เราต้องบวชให้พ่อให้แม่ครั้งนี้คือบวชทดแทนบุญคุณครับ
ว่าผมเป็นพี่ผมบวชแล้ว อันนั้นถึงถึงคิวของน้องแล้ว
ที่ต้องบวชทดแทนครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่
เรื่องบูลลี่วะอุ้ยงานกระเทย มึงบวชเป็นพระได้ไง เอ่อ
กรุณาดูสัดส่วนในร่างกายทั้งหมดเรายังเป็นผู้ชาย
เกิดเป็นผู้ชายลูกผู้ชายทำได้ให้พ่อแม่ได้ดีที่สุด
คือการบวชทดแทนบุญคุณครับเขาปล่อยวางแล้วนะครับ
จริงกระแสมาตั้งแต่จัดงานวันแรกเลยตั้งแต่ปล่อยคลิปวิดีโอดีกว่า
ใช่กระแสมาก็เลยบอกไม่เป็นไรหรอก
ก็บางคนเขาไม่รู้อะบางคนก็อยากด่าอะไรอย่างนี้ครับ
เราก็เลยเออปล่อยปล่อยวางทุกอย่าง
ผมก็ต้องทำงานเพราะผมก็ต้องดูแลทั้งงานนะครับ
คนมันมาเยอะมากเพราะเขาก็อยากดูศิลปินเรา
ให้เข้าชมฟรีทุกอย่างทุกอย่างคือ แล้วก็ทำไมถึงเลือกมาจัดตรงนี้
ทำไมเราไม่จัดในเมือง เพราะว่าหมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านเล็กเลือกที่จะคนน้อยเนี่ย
เข้าไปอยู่ตรงนั้นดีกว่าไหม คือตรงนี้คือบ้านเกิดของเรา
ตรงนี้คือสิ่งที่พ่อแม่เราอยู่ตรงนี้ เราก็เลยเลือกที่จะมาจัดใน
บ้านเกิดจัดให้ที่ที่มันเงียบกันดาลไม่มีใครรู้จัก ให้คนรู้จักให้คนในหมู่บ้านที่ นั่งซึมเศร้ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้มาคลึกครื้นกันบ้าง
ชาวบ้านทุกคนก็ดีใจแล้วเข้ามาขอบคุณกันเยอะมากว่า
ขอบคุณนะที่ทำให้หมู่บ้านเรามีความคึกคักเกิดขึ้นมา ก็จริงจริงแล้วอะ
เราก็รู้จักน้องเจมมามานานพอสมควรเพราะว่าด้วยความที่ตอนนั้นอะ
ยังไม่ได้ทำ organize แบบเต็มตัว เอ่อทีเนี้ยก็คือเราก็เรียนรู้จากตัวน้องเจมส์
ด้วยตรงที่เวลามีงานแฟชั่นโชว์หรือว่ามีอะไรเนี่ยน้องเจมส์ก็จะโยนงานมาให้เรา
แล้วก็คราวนี้ด้วยความที่เรามีเพื่อนมีเด็กก็คือสร้างเป็นทีมออกมาโดยที่แบบ
ถ้าถามว่าเราคิดเป็นราคาออร์แกไนท์ไม่ไม่คิดเพราะว่าตัวเด็กเองก็เป็นเด็กนักศึกษา
ใครอยากมาช่วยมาอะไรอย่างนี้ของทุกงานที่ช่วยเจมส์
คือรู้จักเจมส์เนี่ยตอนที่ก่อนที่จะเปิด ศิวาลัยคือจะดังมากตอนนั้นอะ
เรารู้จักเจมมี เสื้อเนี่ย ห้าห้าชุดมั้ง แล้วก็ตอนนั้นอะ
เราทำนางงามแล้วก็แบบก็เข้ามาเฮ้ยร้านนี้มันสวยดี
ซึ่งเราก็ไม่เคยรู้จักว่าเฮ้ยร้านนี้คือใคร
พอเปิดเอ้าเจ๊มึงเปิดเหรออะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยแบบเออก็ก็รู้จักแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเอ่อ
ตัวจีจี้เองอะนางก็เป็นคนที่พูดเก่งแล้วก็เออ
เวลาไปหาเจมส์อย่างนี้นางก็จะมาคุยอะไรอย่างนี้
ก็เลยรู้จักแล้วก็หลังจากนั้นเจมส์ก็บอกว่าเออ
เออแม่หนูอะมีมีมีงานที่ที่แบบจะจัดงาน
งานอะไรก็คืองานบวชอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เรานับถือศาสนาอิสลาม
แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องของ พิธีกรรมของเขาก็คือหนูปัดที่เขาทำเรื่องของดอกไม้ยะลาเนี่ย
เขาก็จะเป็นคนติดต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเรื่องราคาอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็มาให้เราดูว่าเออมันสมเหตุสมผลไหมอะไรอย่างเงี้ย
คนเราอะมาเนี่ยเราได้ผลตอบแทนไหม คือด้วยความที่เราอะเนี่ย
คือวันนี้คือจะกลับบ้านนราธิวาสพอดีก็เลยแบบเออมา เอ่อ
ปิดเทอมพอดีก็เลยชวนน้องๆมา อืมน้องๆมา ใช่
ตั้งแต่ดอกไม้เลยแล้วก็ติดต่อศิลปินก็คือเราอะทำงานอยู่นู้นอะ
เราก็ติดต่อศิลปินอยู่แล้วเออแล้วก็เสร็จปุ๊บเด็กเราอะ
ที่เราส่งไปเป็นนางงามไปเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ที่เราปั้นมา
ก็คือมาใช่ถ้ามึงไม่มาแสดงว่ามึงเนรคุณนะ อย่างเงี้ยเออ
ไม่มีเรื่องเงินเข้ามาไม่มีเรื่องเงิน